เกิดเรื่องสุดเศร้าป้าร้องไห้ใจแทบขาด
ติดตามในคู่กัดสะบัดข่าว
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชิสา สวัสดีคุณชนะค่ะ
มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเราได้
บ่ายแบบนี้มาแสดงความเห็นกันหน่อยกับแต่ละข่าว
ที่เราเนี่ยกำลังจะเล่าให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
วันนี้อยากให้ดูเพราะว่าข่าวอุบัติเหตุก็เยอะดูแล้วก็เตือนเป็นอุทาหรณ์กัน
จริงครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นครับคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์สุดระทึก
รถตู้คันหนึ่งชนคนเดินถนนแบบเต็มเลยครับ
โอ้โหอย่างที่ผมบอกอะชนแบบเต็มจริงครับคุณผู้ชม
คือชนด้านหลังไงคุณคนเดินเขาก็ไม่เห็นนะคะ
ใช่ครับเหตุเกิดเมื่อวันที่สามมกราคมหกห้าที่ผ่านมานี่แหละก็เมื่อวานนี่แหละครับ

ประมาณสักประมาณบ่ายสามสี่สิบแปดแล้วเกือบบ่ายสี่โมง

หน้าบริเวณร้านต้นไม้ข้างสพประจันตคามจังหวัดปราจินบุรี

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในขณะที่ผู้หญิงคนนี้กำลังลากรถใส่ปุ๋ยเข้าไปเก็บในร้าน
แล้วจู่รถตู้คันสีเทาคันนี้ก็พุ่งมาด้วยความเร็วแล้วก็ชนเธอจากข้างหลัง
โอ้โหหมุนแล้วก็หัวฟาดพื้นแบบนั้นเลยครับ
แต่หลังจากชนนะคุณชิสา
คนขับไม่ได้จอดรถลงมาดูด้วยขับไปเลยอะ
เนี่ยมันเจ็บตัวแล้วเจ็บใจอีกนะ
ซึ่งคนที่ถูกชนเนี่ยเราก็สืบทราบมาว่าเป็นภรรยาของผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นั่นแหละ
โดยหลังจากที่โดนชนแล้วเนี่ยนะคะ
พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบติดต่อกู้ภัยและรถพยาบาลให้มารับตัวเธอไปรักษาที่โรงพยาบาลโดยด่วน
และจากการที่ประเมินดูอาการเนี่ยคุณชนะดู

ทางทีมงานคู่กัดสะบัดข่าวเองเห็นเรื่องราวแบบนี้
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้บาดเจ็บนะคะว่าให้หายป่วยโดยเร็ว
แล้วก็ขอฝากไปถึงคนขับรถตู้คันนี้ด้วย
ว่าถ้าไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนาเนี่ย
ให้รีบมาแสดงตัวหน่อยนะมาไกลเกลี่ย
หรือว่ามาช่วยเหลือเยียวยากันหน่อยละกัน
โทษหนักจะได้เป็นเบาแล้วก็ขอบคุณคลิปนี้ด้วยนะ
เห็นว่าตำรวจเนี่ยรู้ตัวแล้วแล้วเตรียมที่จะมาพูดคุยกันกับที่สพนะครับ

เตือนกันไม่รู้จะว่ายังไงนะคุณผู้ชม
เพราะว่าการขับขี่รถบนท้องถนนเราต้องมีสติ
ถ้าเมาอาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้แหละค่ะ
นั่นไงทำไมขับอย่างนั้นน่ะ
ใช่ไหมคุณคือขับหวาดเสียว

แล้วก็สวิสวาสภาษาขับรถนะคะ
แต่สุดท้ายรถคันนี้ก็เหมือนจอดอยู่กลางทาง นี่
ครับโอ้คุณผู้ชมครับ

ในภาพเนี่ยก็ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บนะแต่เกิดความเสียหายขึ้นแล้วล่ะ

แต่เรื่องอย่างนี้ก็เป็นอุทาหรณ์เตือนใจทุกคนนะครับ
แต่อย่างนี้ละกันเขาคาดการณ์กันว่าอาจจะเมามาแล้วขับ
แล้วอาจจะมีเรื่องลักษณะของการขับรถ
ปาดกันไปปาดกันมาแล้วไม่พอใจกัน

ยังไงก็ตามอย่าเอาอารมณ์ไปลงบนท้องถนน
เพราะไม่งั้นเนี่ยชีวิตของเรามันคือเสี่ยงเลยนะคะ

ผู้ใช้รถจักรยานยนต์เนี่ยก็ต้องระวังนะครับหากขับ ไปนะฮะไปในซอยหรืออะไรอย่างเงี้ย
เฉพาะยิ่งจักรยาน โอ้โหจักรยานรถถีบเนี่ยนะ
เออเนี่ยฮะต้องระวังให้ดีเพราะว่าถ้าเกิดไม่ระวังโดนรถชนขึ้นมาก็เป็นอุบัติเหตุแหละครับ
โอ้โห เอาแบบนี้เลยเหรอ มันนิดเดียวเลยนะคุณคะ
คือเข้าใจนะว่าปั่นจักรยานมาแบบชิวแต่ชิวอย่างนี้ไม่ได้ครับ
ถนนไม่ควรชิวค่ะแล้วการจะข้ามเลนสองเลนแบบเนี้ย
บนถนนที่รถสัญจรแบบนี้ไม่ได้นะคะ อืมยังดีนะครับ
ที่รถคันนี้เขาชะลอให้ บางคันเขาชะลอไม่ทัน ได้แล้วทันด้วยนะ
หรือว่าไม่ทันเห็นเสยไปเลยนะครับ โอ้โหเหตุการณ์มันอาจจะไม่ได้จบแบบง่ายง่ายนะคุณ
คือรถคันนี้นะคะคันจักรยานที่ปั่นมาเนี่ยดูเหมือนว่าจะออกมาจากซอยฝั่งตรงข้าม
เหมือนกลับมาแบบสบายสบายอย่างนั้นน่ะนะคะแต่ว่าก็ถือว่าโชคดีแหละที่รถที่คันที่ขับมาเนี่ย
เขาเบรกทันเขาชะลอได้ทันนะคะก็เตือนกันแหละคุณผู้ชม
ชีวิตมันมีค่านะคุณผู้ชมมันนิดเดียวเนี่ยทำให้ชีวิตคุณเนี่ยจบลงได้เลยนะ
ไม่ใช่แค่ชีวิตตัวเราด้วยนะชีวิตคนอื่นที่เขาสัญจรบนท้องถนน ถูกต้องครับ

ไปดูเรื่องราวที่จังหวัดปฐุมธานีหน่อยนะคะ

เขาขับรถห้องเย็นเนี่ยนะคะ

ด้วยเหตุว่าไม่พอใจนายจ้าง
ว่าไล่ออกไม่ให้เงินค่าจ้าง

แล้วเหตุการณ์นี้สุดท้ายจบยังไงไปดูกันค่ะ
ล็อกแล้วครับล็อกแล้วเอากล่องมากล่องมา ลงไปเลย
เนี่ยล็อกแล้วพี่เขาล็อกแล้วครับ เอาลุกลุกลุก

อะเป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจสภคลองหลวงได้ล้อมจับชายคนที่ขับรถห้องเย็น
หลบหนีเนี่ยนะคะเรียกว่าเป็นเหตุการณ์โกลาหลที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันที่สองมกราคม
บริเวณสะพานต่างระดับข้ามแยกโฮมเพลสตำบลคลองสองอำเภอคลองสอง
จังหวัดอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะคะ โอ้โหก็ต้องล็อกตัวอย่างนี้เลยนะครับ
คือทางตำรวจเนี่ยคุมตัวนายอาวุธจันเสมอายุสามสิบหกปีคนขับนั่นแหละ
คือที่ต้องไปจับเพราะว่าได้รับแจ้งจากผู้เสียหายว่ามีเหตุลักษัพ
ก็คือรถกระบะอีซูซูรุ่นเดแบ็กสีขาวคันดังกล่าวก็ไอ้รถห้องเย็นที่คุณชิสาเล่าให้ฟังนี่แหละ
ค่ะ คือพอจับตัวได้นะครับก็ส่งตัวมาที่สภ.รัตนทิเบศจังหวัดนนทบุรี
เบื้องต้นครับนายอาวุธให้การปฏิเสธนะบอกว่า เพิ่งมาทำงานที่บริษัทแห่งนี้ประมาณสองอาทิตย์
ก็ตั้งแต่วันแรกนะทางบริษัทก็ได้ให้รถกระบะคันนี้ไอ้กระบะตู้ทึบคันดังกล่าวเนี่ย
มาให้ใช้เพราะว่าเวลามีงานเจ้านายเจ้านายจะโทรมาบอกว่าให้ไปที่นั่นให้ไปที่นี่
ก็เลยให้รถกับเขาเอาไว้ เหมือนเป็นรถประจำตำแหน่งเอาไว้ทำงาน
แต่ทีนี้วันเกิดเหตุเนี่ยเจ้าของบริษัทให้นายอาวุธนั่งรถแท็กซี่ไปเอารถอีกคันนึง
ไปกับพนักงานอีกคนครับแต่พนักงานคนนั้นอะไม่ยอมให้รถมาอ้าว
ระหว่างที่นั่งรถกลับห้องพักก็เลยโทรไปบอกเจ้านายว่าเนี่ย
คนที่พนักงานจะต้องให้รถมาเนี่ยเขาไม่ยอมคืนรถให้แล้วตัวนายอาวุธเองก็บอกว่า
ถ้าอย่างนั้นผมขอเบิกเงินก่อนแล้วกันผมเนี่ยไม่มีเงินติดตัวเลย
ข้าวก็ยังไม่ได้กินแต่ตอนคุยไม่ได้คุยดีไงคุณชนะ ยังไงครับ
มีปากมีเสียงคุยกันแบบขึ้นเสียงกัน เออ
นะคะแล้วก็มีเสียงตะโกนเล็ดลอดออกมาบอกว่าถ้ามันทำไม่ได้ก็ไล่ออกไปเลย
เขาว่ากันว่าน่าจะเป็นเสียงของแฟนเจ้าของบริษัท

เอางี้ตัวเขานั่นน่ะนายคนนี้พอกลับมาถึงห้องก็โอ้โหเงินก็ยังไม่เข้า
หิวก็หิวโมโหก็โมโห
ขับรถจากห้องเช่านั่นแหละย่านรัฐนาธิเบสไปหาเพื่อนที่ย่านคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
เพื่ออะไรเพื่อไปกินข้าว
เขาบอกว่าไม่ได้ขโมยเขาขับรถคันนี้ไปกินข้าว
กระทั่งถูกตำรวจจับกลุ่มนี่แหละครับก็ยังยืนยันเหมือนเดิม
ขับรถคันนี้ไปเพราะว่าหิวข้าว
แต่ว่าเรื่องนี้สิมันก็เป็นคดีนะเพราะว่าทางตำรวจเนี่ยจะส่งฟ้องศาลในข้อหารักทรัพย์อะคุณ
ก็คงต้องสืบสวนสอบสวนต่อไปว่าเจตนายังไงใครผิดใครถูกนะคะ ครับ
อีกหนึ่งเรื่องนะครับต่อเนื่องจากเมื่อวานที่เราเล่ากันไปว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง
มาร้องเรียนบอกให้หมอปลาช่วยหน่อยบอกว่าแม่โดนผีผีต้นโพเข้าสิง
ที่นอนตาเบิกโพรงเมื่อวานนั้นใช่ไหมสุพรรณบุรี
หมอปลาก็ไปแต่พอไปถึงไม่ทันได้ช่วยอะไรดีจับมือแค่หนึ่งนาที
โอ้โหผู้หญิงคนนั้นเสียชีวิตครับ
นี่มันหกโมงพอดี ทำใจได้นะ คือเห็นไหม ค่ะ ค่ะ ใช่
ว่าทำไมผมต้องใส่ชุดดำมา ปกติผม ค่ะ
ใส่ชุดขาว เสื้อขาวใช่ไหม แต่น้อยเคสที่จะใส่เสื้อดำ ใช่ แม่แม่ไปแล้วนะ ค่ะ ครับ ไปแล้วครับหมอ ครับ ไม่มีแล้วครับ ไปแล้ว ไม่มีชีพจร
เนี่ยครับลูกสาวญาติญาติยืนร้องไห้เลยครับ

หมอปลาเขาจะมาช่วยแต่เหมือนกับว่ามัน
มันสายไปซะแล้วอะครับค่ะคุณลูกสาวครับบอกว่า
ก่อนหน้านี้คุณแม่นะก็คือนางสำเนียง
ขาวเงินอายุห้าสิบห้าปีเธอไปตัดต้นโพหน้าบ้าน
หลังจากนั้นก็นอนตัวสั่นตาเหลือก
มีอาการเจ็บปวดทรมานมานานสามเดือน
ร่างกายสู้ผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก
แล้วก็เอาจริงนะก่อนหน้าที่หมอปลาจะลงพื้นที่ไป
คล้ายว่าเกือบเกือบจะเสียชีวิตมาแล้วถึงสองครั้ง

ใช่ครับนอนหายใจรวยรินจนกระทั่งหมอปลามาถึงอย่างที่เห็น
หมอปลาพอมาถึงบอกเลยบอกให้ลูกหลานทำใจ
นางสำเนียงอาจจะอยู่ได้ไม่เกินสี่สิบแปดชั่วโมง

พูดไว้ก่อนที่จะมาถึงก่อนที่จะรักษา
แต่ก็คาดไม่ถึงครับคุณชิสาพอมาถึงปุ๊บโอ้โหเสียชีวิตซะแล้วอะครับ
โอ้โหเป็นเหตุการณ์รับปีใหม่ที่หมอปลาเองก็อึ้งเหมือนกัน

แต่พอพูดคุยทำความเข้าใจกับลูกหลานแล้ว
คราวนี้หมอปลาต้องจัดการแล้วคุณชนะหมอปลาบุกไปที่ต้นต่อของเหตุการณ์นี้คือต้นโพนี่แหละค่ะ

ทำพิธีอย่างแรกคือการซื้อต้นโพก่อน
โดยให้เสียเปียเสียเปียคนที่มาด้วยกันเนี่ยนะคะ
เนี่ยคนเสื้อขาวเนี่ยโปรยเงินหนึ่งร้อยแปดบาทเหมือนลักษณะทำพิธีว่าขอซื้อต้นโพให้เป็นเจ้าของของหมอปลา
จากนั้นก็เข้าไปรื้อและทุบสารที่อยู่บริเวณใกล้ต้นโพค่ะ
รู้เลยว่าสารตรงนี้ไม่ธรรมดาแน่ก็จัดการปราบสัมภเวสีอย่างที่ภาพที่เราเคยคุ้นตา
เป็นภาพที่คุ้นตานะคือต้องทุบสารเลย ต้องทุบสารถึงจะเป็นหมอปลาตัวจริง
จากนั้นก็จุดไฟเผาทั้งต่อต้นโพแล้วก็เผาที่ศาลไปพร้อมๆกัน โอ้เอาพอ
เผาแล้วนะครับหมอปลาก็ทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณจุดทูบสิบหกดอกเทียนสองเล่ม
ปักลงไปที่พื้นครับทำน้ำมนต์สำหรับปะพรมซากต้นโพแล้วก็สารเมื่อไฟมันดับนะฮะ
แล้วก็นำสายสินไปผูกข้อมือของนางสำเนียงแล้วก็สวดทำพิธีครับ
หลังจากนั้นก็มอบน้ำมนต์และข้าวตอกดอกไม้ที่ผ่านการทำพิธีมาจากเพชรบุรีบ้านของหมอปลาเนี่ย
ให้กับลูกสาวของนางสำเนียงเอาไว้ปะพรมและโรยรอบบ้านเพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
แล้วก็ยังมอบเงินช่วยเหลือในการทำพิธีศพอีกจำนวนหนึ่งให้ด้วยนะคะ
หมอปลายืนยันนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยจะไม่มีใครเสียชีวิตจากอาการประหลาดตามนางสำเนียงอีกต่อไป

หมอปลาอย่างเคสนี้คือหมอปลาตั้งแต่ดูคลิปอะหมอปลารู้ตั้งแต่แรกเลยว่ามันไม่ใช่เขาแน่นอน
มันไม่ใช่เขาและที่สำคัญเราไม่สามารถช่วยเหลือเขาได้แล้ว
เพียงแต่ว่าเราไม่ต้องการให้เขาทรมานต่อไป
ถามว่าวันนี้ถ้าเรายังไม่มาเนี่ยเขาอาจจะทรมานอีกกี่วันเราก็ไม่รู้
หมอปลาแล้วจากเนี้ยวิญญาณวิญญาณที่อยู่ที่ต้นโพ
ผมจะไปอยู่กับหมอปลาแล้วจะไปไปเกิด
ไม่ผมขอแล้วไงว่ามันเป็นของผมผมก็ผมก็มีหน้าที่
ประพฤติปฏิบัติดีเพื่ออุทิศบุญตรงเนี้ย

เพื่อไม่ให้เขาเล่ร่อนหรือมาจองเวรจองกรรมกับครอบครัวนี้
เพราะผมซื้อแล้ว อืมอ่าก็เป็นเรื่องของการทำพิธีและเป็นความเชื่อ
เราเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็รายละเอียดต่างติดตามในไทยรัฐนิวโชว์ค่ะ
ส่วนตลอดข่าวต้องติดตามตอนเช้าส่วนคู่กัดสะบัดข่าวเดี๋ยวตอนบ่าย
คู่กัดสะบัดข่าวก่อนนะคุณชิสา คือดิฉันลาคลอดนานนะคุณ
นะมันก็เลยทั้งตลอดทั้งคู่กัดเอาเป็นว่าติดตามรายการกับเราแล้วกัน
จะเล่าอย่างนี้คุณผู้ชมคือไฟไหม้เนี่ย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
ห้าหมู่หนึ่งตำบลเชียงยืนตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะ
คือจุดเกิดเหตุครับคุณผู้ชมครับเป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้
เอาล่ะมันมีไม้นี่เห็นไหมเชื้อเพลิงอย่างดี
คือที่เนี่ยเปิดเป็นร้านขายของชำครับโอ้โหบางอย่างมันก็พร้อมจะติดไฟอยู่แล้วด้วยนะ
ร้านขายของชำนะแล้วประกอบกับลมกระโชกแรงก็ทำให้เพลิงเนี่ยมันลุกลามอย่างรวดเร็ว
เจ้าของบ้านและชาวบ้านก็ช่วยกันนะพยายามขนย้ายทรัพย์สินสิ่งที่พอจะทำได้
ขนได้ก็ขนออกมาสิ่งของมีค่าบ้างล่ะอะไรแบบนี้
เจ้าหน้าที่ก็ได้ฉีดน้ำสกัดเพลิงไว้แต่เพลิงมันโหมลุกไหม้อย่างรุนแรง
ลุกลามไปทั่ว โดนบ้านใกล้เคียงอีกสามหลัง อื้อฮือ
บ้านเลขที่หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสามแล้วก็หนึ่งหกห้าเอาบ้าน ใกล้ๆกัน
ใกล้กันนะคุณชิสา เจ้าของบ้านแต่ละหลัง ค่ะ
ร้องไห้ละงมเลยคุณผู้ชมเอ้ย โอ้โหเนี่ยครับ โอ้น่าเห็นใจ
นี่ฮะคือทำอะไรไม่ได้แล้วอะ เนี่ยครับบางคนเข่าอ่อนเลย
นี่นี่น่าเห็นใจไหมล่ะ คือทำอะไรไม่ได้
ได้แต่นั่งอยู่ตรงเนี้ยครับค่ะเพื่อนบ้านนะต้องมาช่วยกันประคองนะ
บอกว่าเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเราจะช่วยกัน
ช่วยกันแก้ไขปัญหานี้ต่อไป อย่างที่เขาพูดกันนะคุณชนะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนะครับคุณชิสาครับ
เลยควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ครับ เนี่ยจนขึ้นสิบครั้งไม่เท่ากับไฟไหม้ครั้งหนึ่งเนี่ยนะ
ไปถามผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเลขที่หนึ่งหกห้าหน่อย
คือคุณป้าวิวัลบุตรราชเล่าทั้งน้ำตาค่ะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยป้าก็เดินไปซื้อน้ำปั่น
ก็ไม่ได้คิดว่าจะมีอะไรแต่เห็นควันเนี่ยลอยขึ้น
ก็เลยถามชาวบ้านว่าเฮ้ยไฟไหม้บ้านใครไฟไหม้ที่ไหน
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าไหม้บ้านป้าวิวัลนั่นแหละ
ป้ารู้แบบนั้นรีบวิ่งเลยค่ะเพ่นกลับบ้าน
แล้วก็ไปเรียกลูกชายหลานสาวออกมาจากบ้าน
ได้ชีวิตคนมาแต่ทรัพย์สินในบ้านนี่สิคะคุณ
ถูกไฟไหม้หมดเลยนะมีรถจักรยานยนต์สองคันด้วย
ป้าวิวัลทำอะไรไม่ถูกได้แต่ยืนมองภาพไฟไหม้บ้านวอดทั้งหลัง
เหลือแต่เสื้อผ้าติดตัวนี่แหละ

เขาก็เล่าว่าช่วงไฟเริ่มลุกไหม้เนี่ย

แล้วก็รีบยกถังแก๊สออกมาจากบ้านด้วย
นี่ไงคุณผู้ชมสติครับคุณผู้ชม
รีบหยิบถังแก๊สออกมาก่อนคือเขาก็หยิบออกมาได้นะในระยะปลอดภัยเขานะ
เนี่ยฮะถ้าเกิดว่าแก๊สเนี่ยมันระเบิดขึ้นมามันจะยิ่งไปกันใหญ่
ทีนี้เขาไปเอารถจักรยานยนต์ออกมาด้วย
ตอนแรกตั้งใจจะเอามอเตอร์ไซค์ออกมาแต่มันเอาไม่ได้

พูดสาเหตุนิดนึงแล้วกันเพราะว่าผู้เสียหายบอกว่าน่าจะเป็นเพราะมีบ้านหลังนึงให้วัยรุ่นมาเช่า
วัยรุ่นก็เหมือนกับเปิดไฟทิ้งเอาไว้ทั้งวี่ทั้งวัน
อาจจะทำให้เป็นสาเหตุของการเกิดไฟไหม้
อย่างที่ตำรวจสันนิษฐานเอาไว้ว่าน่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจรเดี๋ยวยังไงรอ
คุณตำรวจเขาตรวจสอบเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
เป็นกำลังใจให้นะครับกับผู้เสียหายทุกคนจริงๆนะครับ ค่ะ
คุณผู้ชมฮะเกิดเหตุสองสามีภรรยา
ที่จังหวัดเชียงรายถูกพึ่งรุมต่อย

เพราะว่าอะไรรู้ไหมตัวคุณผู้ชายน่ะ

เขาโดนผึ้งรุมอะ

อ่าเป็นบ้านหมู่บ้านผาแตกครับขึ้นมาทางผาแตกครับ

ตอนนี้เขาโดนลุมกัดหนักเลยแล้วผมอยู่บนรถรถใหญ่อะครับ
ออกรถไม่ได้ ผมไม่รู้จะช่วยยังไงดีอะ
ตอนนี้อยู่พึ่งลุมเต็มตัวเขาเลยครับตอนนี้ครับ
สองสามคนนะครับตอนนี้บาดเจ็บมากครับ โอ้โห เนี่ยครับ
คลิปเหตุการณ์นี้นะครับนักท่องเที่ยวเขาถ่ายเอาไว้ได้ครับ
นายศักดิ์พรมปันอายุห้าสิบปีถูกพึ่งรุมต่อย ใช้คำว่ารุมต่อยเลยนะคะ
เพราะมาเป็นรังอะค่ะ เขาพยายามปัดป้องแล้วครับเห็นไหม
ปัดป้องแล้วก็พยายามเดินหนีคือด้วยความที่ว่าแกก็อายุเยอะ
ห้าสิบอะจะให้วิ่งก็โอ้โหก็ไม่ไหวก็เดินหนีเดินหนีแล้วนะ
แต่ก็ไม่วายครับพึ่งมันตามมาต่อยตามมาต่อยแบบนี้ถามว่าคนถ่ายคลิปเขาถ่ายคลิปอย่างเดียวเหรอ
ไม่เขาก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้รีบมาช่วยเหลือด้วย ใช่ค่ะคุณทีนี้สุดท้ายนะคะ
อาสากู้ภัยปิยมิตรแม่สายร่วมใจก็ได้มาช่วยแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลได้ ครับ
ไปสอบถามนางสุชาสินีจิระเลิศวัฒนกุลค่ะซึ่งเป็นภรรยาของนายศักดิ์นี่แหละ
เนี่ยผู้หญิงคนนี้เธอก็เล่าทั้งน้ำตานี่นะบอกว่าช่วงวันที่หนึ่งมกราคม
ตัวเธอพร้อมกับในศักดิ์ซึ่งเป็นสามีเนี่ยชวนกันไปทำบุญที่วัดหลายแห่งในอำเภอแม่สาย
พอช่วงบ่ายโมงเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันไปกะจะไปเยี่ยมญาติที่เป็นพระ
ซึ่งอาภาษณ์อยู่นะคะก็ไปใช้เส้นทางลัดสำนักสงฆ์ดอยช้างงูเส้นนี้
ปกติเธอใช้เส้นทางนี้ประจำนะแต่ปรากฏว่าวันนี้มันไม่ปกติอะสิคุณ
เพราะว่าขากลับนี่นะคะมีพึ่งสี่ห้าตัวมาต่อยที่ต้นคอของเธอ
เธอก็พยายามปัดออกกับคุณใช่ไหมมันก็คงเจ็บคงปวดอะ
ระหว่างนั้นเนี่ยค่ะสามีรู้ก็เลยจอดรถมาช่วยปัดพึ่งให้สามีให้ภรรยา
คุณคิดดูแต่ว่าหลังจากนั้นสิคะพึ่งทั้งฝูงมารุมต่อยทั้งสองคนเลยค่ะ
คือยิ่งปัดออกมันยิ่งมาเยอะครับ นางสุธาสินีครับก็ถอดเสื้อแขนยาวที่ใส่มาโยนให้นายศักดิ์คุมหัวไว้ ใช่
แล้วก็วิ่งลงมาขอความช่วยเหลือ คือนางสุธาสินีเนี่ยก็วิ่งลงมาก่อนนะที่รถจักรยานยนต์ที่เขาเนี่ย
ออกไปรถยนต์ลงมาเจอกับรถยนต์ที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้นั่นแหละ
โดยคนในรถก็ส่งสเปรย์ให้นะเอาไปฉีดไล่ยุงแต่อย่างนี้นายศักดิ์น่ะคนที่เสียชีวิตน่ะ
เขาลงมาช้าครับ ฝูงพึ่งรุมต่อยตามตัวจำนวนมากมันเยอะขนาดไหนล่ะคุณชิสา
เหล็กในหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยอันนะคะ เนี่ยคุณผู้ชมดูโอ้โ ห
หน้าตาของนายศักดิ์ก็ปูดบวมนะคะรักษาอยู่โรงพยาบาลสองวันทนไม่ไหวค่ะคุณ
แล้วก็เสียชีวิตนะคะก็เห็นใจนะคะบางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุแบบนี้เมื่อไหร่
เพราะปกติเราก็ใช้เส้นทางนี้ไม่เคยจะมีพึ่งวันนี้มาโดนพึ่งซะแล้ว
แสดงความเสียใจด้วยนะครับเรื่องต่อไปไปดูภาพนี้กันหน่อยครับภาพนี้ให้คุณผู้ชมดูแล้วพินิจพิจารณา
กลมแดงแดงน่ะถามคำเดียวค่ะใช่คนหรือไม่โอ้ยมาแต่หัว
ช่วงหน้าครับเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดๆได้ คู่ กัด สะบัดข่าว คู่ กัดสะบัด ข่าว
คุณชิสาคุณผู้ชมส่งข้อความไลน์มาบอกว่าอุ้ยเบรกเมื่อกี้เครียดเหลือเกิน
โอ้มีแต่อุบัติเหตุมีแต่เรื่องหลอนหลอนเบรกนี้ล่ะคะ
งั้นเบรกนี้เครียดกว่าเดิมอีกครับ คุณก็ จะให้ดูให้ดูภาพภาพนี้แล้วช่วยดูหน่อย
วงกลมแดงเอาไว้แล้วช่วยดูซิใช่คนหรือเปล่าครับ
อ้าวดูเอาแล้วกันถ่ายยังไงอะ มีแต่หัว ตัวไม่มีอะ โอ้โห เออ
เห็นอย่างนี้มันก็แอบคิดไม่ได้ว่ามันก็น่าหลอนเหมือนกันนะคุณ
เหตุการณ์เนี่ยที่ถ่ายรูปเอาไว้เนี่ยเป็นงานวันเกิด
เป็นภาพที่คุณแม่เนี่ยกำลังเป่าเค้กและอวยพรวันเกิดให้กับลูกชาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงประมาณสักสี่ทุ่มของคืนวันที่สองมกราคมที่ผ่านมาครับ
เรื่องราวแบบนี้ค่ะคือร้อยตำรวจตรีเอพยันบอกว่าคืนนั้นเนี่ยหลังจากออกเวรมา
ลูกน้องก็จัดเซอร์ไพรส์วันเกิดให้ จุดที่จัดนี่ก็คือโคกหนองนาโมเดล ซึ่งเป็นที่ดินของตัวเองนั่นแหละ พอรู้อย่างนี้ เออมีคลิปด้วยมีไลฟ์สดให้ดูบรรยากาศด้วย คือเราให้ดูภาพนิ่งแล้วคุณผู้ชมจะเห็นว่าแบบเอ๊ะมันเป็นภาพตกแต่งหรือเปล่า ดูภาพคลิปไปเลย แล้วมาช่วยกันสังเกตหน่อยว่าเอ๊ะตกลงภาพหัวที่เห็นเนี่ยมันคือยังไง คือบอืม นี่ ในคลิป รรยากาศเนี่ยเห็นว่าเป็นงานอวยพรวันเกิดใช่ไหมก็
มีเป่าคงเป่าเค้กอะไรมีอวยพลกันไปแล้วแต่
ตอนที่ถ่ายภาพนิ่งอะมันติดภาพเหมือนหัวคนไงคุณชนะ คือร้อยตำรวจตรีเอพยันนะครับยืนยันว่าไม่ใช่ภาพซ้อนหรือว่าภาพเงาสะท้อนหน้าตาของทีมงานอย่างแน่นอนเพราะว่าในงานไม่มีใครที่เขามีเขาโครงหน้าแบบนี้เลย เขาเลยเชื่
ของศาลเจ้าพ่อปูเสือด้วย แล้วท่านก็ยังมีความเชื่อด้วยนะว่าหลังจากที่จัดงานวันเกิดนะ คะแล้วช่วงกลางคืนเนี่ยนอนฝันฝันว่ามีผู้ชายรูปร่างใหญ่โตแล้วก็สูงมาก อืม
หน้าตาคล้ายกับในรูปด้วยแต่งกลายคล้ายกับนักรบโบราณ
เดินไปเดินมาอยู่บริเวณนั้นไม่พูดไม่จาอะไร
อันนี้เป็นความเชื่อของตำรวจท่านนี้

บอกว่าเป็นการอาจจะเป็นเทคนิคของการถ่ายภาพในกลางคืน

เอามาให้ดูกันในตอนบ่ายแบบนี้แหละ
คุณผู้ชมมาดูเรื่องสนุกสนานกันบ้างดีกว่า

ยิ่งเยอะประสบการณ์

แล้วบ้านนี้จะเลอะขนาดไหน
จะได้ประสบการณ์เยอะแค่ไหนไปดู

คุณแม่ก็คงซักผ้ากันสนุกแล้ว

ความน่ารักดุ๊กดิ๊กของหนูน้อยคนนี้
สุดท้ายก็ต้องมาเป็นข่าวแบบนี้ครับ

ฉันมีเงินอย่ามาขอฉันกิน
ฉันมีดินอย่ามาขอฉันปลูก
ฉันมีตูดอย่ามาขอฉันดม
พูดตรง

อยากให้ดูความน่ารักของหนูน้อยคนนี้
เพราะน่ารักจริงๆ ดูดิ ดุกดิกดุกดิกดุกดิกแล้วหันมายิ้มแบบโอ้โห เนี่ย ความน่ารักสดใสของเด็กๆเป็นอย่างเงี้ยครับ เนาะ ดุกดิกดุกดิกดุกดิกดียิ้ม แฉ่งเด็กเขาทำอะไรก็น่ารักนะคุณ นะโยกย้ายใส่สะโพกใส่ก้นเบาๆแบบนี้ก็น่ารักน่าเอ็นดู โอ้ยผมว่าไม่เบาแล้วตัวบิดขนาดนี้ เออก็จริงอะ
สุดแรงอะนะแต่เด็กเขาทำอะไรก็น่ารักน่าชื่นชมจริงคลิปสุดน่ารักนี้ขอบคุณ
นะคะขอบคุณด้วยนะคะ ติ๊กต็อก ของคุณสวิตตี้พิงค์เอ็กซ์ค่ะครับอะคุณผู้ชม เรื่องต่อไปอยากจะให้ดูกันครับโอ้โหชนกันสนั่น
กลางสี่แยกแล้วมีลูกหลง
โอ้โหสรุปเหตุการณ์มันเป็นอย่างไรกันแน่
เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่ กัด สะบัด ข่าว คู่ กัด สะบัดข่าว

กับเรื่องของการฝากเตือนอุบัติเหตุ

แม้แต่เสื้อวินาทีเกิดขึ้นได้นะ

เราแนะนำให้ต้องชะลอเพราะว่าถ้าไม่ชะลอ
โอกาสเกิดอุบัติเหตุจะเป็นแบบนี้ครับ
คุณผู้ชมดูคลิปนี้ครับ
ทั้งรถเก๋งและรถกระบะก็ตาม
อย่างไว ชนกันแบบนี้คนซวยคือ

สุดท้ายครับรถสองคันนี้มาชนกัน
แล้วรถกระบะมันหมุนเคว้ง
ครับดูสภาพแล้วน่าจะเจ็บสาหัสอยู่นะคะใช่ครับคลิปเนี้ยค่ะ
ถูกโพสต์ในเฟซบุ๊กเตือนภัยตะกรวดขับรถค่ะ เห็นเหตุการณ์นี้แล้ว อืม
ก็อยากจะเตือนให้คนใช้รถใช้ถนนระมัดระวังกันมากหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะแยกแบบนี้ และเป็นแยกที่ไม่มีไฟแดงด้วย
นะคุณยิ่งต้องระมัดระวังนะคะเรื่องเหตุการณ์ต่อไปนี้ก็เป็นเหตุการณ์
ระทึกขวัญเกิดขึ้นไม่ทันจะตั้งตัวเหมือนกันจะระทึกขนาดไหนไปชมค่ะ
นี่ก็ชนกันตรงกลางแยกเลยค่ะ รถใหญ่กับรถเล็กมอเตอร์ไซค์ ครับ
กับรถยนต์ชนกันเนี่ยนะคุณผู้ชมกระเด็นกระดอนกันไปกันละทิศคนละทางสิคะ
รถยนต์ก็เสียหายมอเตอร์ไซค์ก็บาดเจ็บ ใช่
เรื่องนี้เป็นเรื่องของอุบัติเหตุอีกแล้วนะคะใครจะข้ามแยกถ้าไม่มีไฟจราจร
ชะลอเถอะค่ะรีบแค่ไหนก็ชะลอหน่อยดีกว่าเพราะว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาจริง
อีกหนึ่งเรื่องแล้วกันนะเวลาถอยถอยรถเข้าซองระวังนะครับต้องดูกันให้ดีฮะ
สะกิดรถคันอื่นถ้าเกิดว่ามันพลาดแล้วจริงลงมาดูหน่อยอย่าทำอย่างคันนี้ชนแล้วโอ้โหหายไปเลยครับ
อ้าว
คือเข้าใจนะว่ามันถอยเข้ายากหรือจะถอยหลบมันยากแต่ถ้าเกิดว่าชนแล้วชนแล้วเนี่ยก็ควรจะต้องอยู่รับผิดชอบนะ
นี่ไงเออคุณคะไปไปสะกิดเขาแล้วน่ะ อืมเนี่ยครับผมไม่แน่ใจแหละจะต้องถอยเข้าไปเพื่ออะไร
เพราะว่าให้รถคันนี้หลบไปเหรอหรือว่ายังไงแต่ว่าพอเข้าซองได้แล้วก็ขับออกไปแบบนี้เลยอะครับ
ค่ะ คนที่เขาเป็นเจ้าของรถที่แบบว่าโดนชนอะรถกระบะคันนั้นเขาก็มาร้องเรียนอะสิแล้วก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยครับ
เขาก็โมโหล่ะคุณแหมมีรถใครก็ไม่รู้มาชนท้ายเขาแบบนั้นน่ะนะคะแถมไม่มีการมาขอโทษขอโพยไม่มีการมาเจรจากันสักนิด
เพราะฉะนั้นก็ฝากบอกผ่านคู่กัดสะบัดข่าวนี่แหละค่ะบอกว่าถ้าหากว่าเจ้าของรถเก่งคันนั้นเห็นเรื่องนี้แล้ว
อยากจะมาขอโทษขอโพยอยากจะมาเจรจาอะไรกันก็ติดต่อกันมาแล้วกันนะ
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดไม่เข้ามาพูดคุยเจรจาแล้วก็เป็นคดีความนะครับอย่างน้อยก็ผิดในเรื่องของการชนแล้วหนีครับ

คุณผู้ชมข่าวต่อไปดิฉันจะต้องอุทานว่าช่วยคุณพระ
เฮ้ยเขามีแต่คุณพระช่วยด้วย

เพราะว่าพระเนี่ยเดินบินทบาทอยู่ดีพิษบูก็ไล่กัดนะคะ
หนูหมาไล่กัดพระจีวงจีวรบาทกระจายเลย
โอ้โห ตกใจนะคุณนะเจอเหตุการณ์แบบนี้

โอ้โหนี่ถือว่าขึ้นชื่อว่าหมาดุเลยนะคะ

พระสงฆ์ท่านนี้จีวรรุ่งริ่งบาทเนี่ยลนกระจายตามพื้นไปหมดเลยอะค่ะ

เหตุการณ์ที่เห็นเนี่ยนะคะเกิดขึ้นเมื่อเช้าของเมื่อวานนี้เอง

ออกมาบินทบาทในหมู่บ้านรัตนโกศิลป์สองร้อยปีซอยสิบเจ็ดอยู่ที่จังหวัดปฐุมธานี
ท่านบอกมาทุกวันไม่เคยเจอ วันนี้เจอพิษบูตัวใหญ่ไล่กัดกระโจนใส่พระ
ท่านเองก็วิ่งหนีแล้วก็สะดุดล้มลงไปกลิ้งกับพื้นนะคะ
ยังดีนะที่มีคนแถวนั้นมาช่วยได้คุณชนะ
อ้าวผู้สื่อข่าวของเรานะครับก็ลงพื้นที่ไปยังหมู่บ้านรัตนโกศิลป์สองร้อย
ปีนั่นแหละครับแต่พอลงพื้นที่ไปแล้วเฮ้ยเขาบอกว่าวันที่ลงไป
อีกครั้งหนึ่งเนี่ยไม่พบสุนัขพิษบูตัวนั้นแล้ว

อะก็เลยไปถามนายคนนี้ครับ
นายบุญสุทธิวงชมพูอายุห้าสิบเจ็ดปี
คนที่ช่วยไล่สุนัขในวันนั้น
วันที่เกิดเหตุมาช่วยพระไล่สุนัขไปนะครับ
เขาก็บอกว่าตอนนั้นเขากำลังคัดของเก่าอยู่
และได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
จึงเดินไปดูก็เห็นว่าสุนัขพันธ์พิษบูตัวนั้นน่ะ

ทีนี้เขาก็เลยปั่นจักรยานเข้าไปช่วยไล่สุนัขพิษบูเข้าบ้าน

มันถึงพอจะฟังรู้เรื่องรู้เรื่องอยู่นะ

เขาเล่าให้ฟังว่าน่าสงสารพระท่านมาก

ใช่กลิ้งลงกับพื้นบาดก็ตกกระเด็นกระจัดกระจาย
ไปสอบถามพระท่านที่โทนหมาไล่หน่อยละกัน
ชื่อว่าพระทัศนะพระรูปนี้นะคะ
เป็นพระลูกวัดวัดเปรมประชากรค่ะ
ท่านบอกปกติท่านก็เดินบินทบาทแถวนี้เป็นประจำอะ

ครับจนกระทั่งเช้าวันที่สามนั่นแหละ นั่นไง
วันเกิดเหตุท่านน่ะเดินทางไปนะอาตมานะเดินไป
ก็เห็นสุนัขตอนแรกเห็นพันธุ์ไซบีเรียน
นอนอยู่เอาเอา ใส่นี่โอเค ไซบีเรียนนี่น่ารักนะ น่ารักคุยกันได้
ใส่โอเค แต่สักพักใส่มันก็เห่า จ้า

คือไซมันเห่าแต่บูน่ะกัดเลย
บูนี่เอาเรื่องเลย ไอ้พิษบูนี่แหละวิ่งมาไล่กัดเลย

ตมายังโชคดีที่มีญาติโยมมาช่วยกันห้าม
ห้ามสุนัขนะไม่ได้มาห้ามอัตมาอัตมาล้มลงไปนอนกองกับพื้นแล้ว
ทีนี้ก็ตะโกนขอความช่วยเหลือสุดท้ายยังดีมีคนมาช่วยเอาไว้ได้
แต่เนี่ยครับก็ได้บาดแผลมาแบบนี้นี่แหละครับ
คือตอนแรกเนี่ยอัตมาไม่ได้เห็นเพราะว่ารถมันบังอยู่ครับ
เดินเข้าไปแล้วรถมันจอดมันบังอยู่แล้วมันมีไซบีเรียนนอนอยู่กลางทาง
มันก็ลุกขึ้นมาเห่าก่อนครับลุกขึ้นมาเห่าแล้วก็
หมาพิษบูมันก็ออกมาออกมาแล้วก็วิ่งเข้าไป

ไม่รู้ว่าหลังจากนี้ท่านจะกล้าเดินบินทบาทแถวนี้อยู่อีกหรือเปล่านะ
ใช่ไหมเพราะญาติโยมที่เขาใส่บาทก็แถวนี้เป็นประจำอะ
เออก็เป็นหมู่บ้านที่มีผู้คนเอาเป็นว่าฝากแล้วกันเนอะ
เจ้าของที่เลี้ยงน้องหมาก็ดูแลมันดีแต่ตอนนี้สิไม่รู้ว่าเขาติดต่อกันมาหรือยังนะ
เพราะมีข่าวว่าคือเจ้าของหมายังไม่ติดต่อมาเลย
ยังไงรอดูความคืบหน้าแล้วกันนะคุณผู้ชม ก็มาดูแลพระท่านหน่อยแล้วกันสำหรับเจ้าของสุนัขนะ

คุณผู้ชมครับจะเกิดอะไรขึ้น

คุณแม่คุณแม่ทำไปได้

ดูลักษณะของอุปกรณ์เครื่องดนตรีนี่
ตัวคุณพ่อนั่งอยู่แหมเดี๋ยวจะตีตรงกระทะหมูกระทะให้ยุบเลยจ้ะ
เออมันก็เป็นเสียงที่แบบดังกลางวานไง
เดี๋ยวตีเลยนะ ตีแล้วยุบเลยนะ

บ้านนี้เขาสนุกสนานเขามีคลิปน่ารักกันนะคะ
ถ้าอยากสนุกสนานก็เข้าไปดูกันได้เนาะ

ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการ
แล้วก็ทุกข้อความที่ส่งมาผ่านทางช่องทางไลน์นะฮะ

จะลากันไปด้วยภาพความน่ารักของช้างตัวนี้
โอ้โหน่ารักอย่างกับช้างเงาะป่า

มันจะสนุกสนานขนาดไหนติดตามกันด้วยและข่าวต่อไปนะคะ

โปรดติดตามตอนต่อไป